คุณผู้ชมครับอากาศเย็นเข้ามาแต่ว่าความร้อนแรงเรื่องของการเมืองปลายปีเนี่ย
ร้อนแรงนะใช่ค่ะเอาเรื่องของวิ่งไล่ลุงกันก่อน
กิจกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นช่วงเดือนมกราคมคือเสาร์ที่สองของเดือนก็คือ สิบสอง มกราคมนะครับ
เมื่อวานี้บิ๊กแดงคือพบทบออกมาพูดถึงกรณีวิ่งไล่ลุง
พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบกนะครับเมื่อวาน
ไปตรวจเยี่ยมการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของผู้บังคับหน่วยระดับกองพันทั่วประเทศ
ซึ่งบิ๊กแดงในวัย ห้าสิบเก้า ปี ก็ร่วมทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายด้วยนี่ดูแข็งแรงนะ
ผู้บัญชาการทหารบกได้กล่าวถึงการจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุงในวันที่ สิบสอง มกราคม
ก่อนไปดูกิจกรรมนี่ดูความแข็งแรงของบิ๊กแดงก่อนคุณดูกล้ามอกอะ
ฟิตเปี๊ยะฟิตเปี๊ยะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ก็นี่แหละครับก็จะออกกำลังกายแบบนี้เป็นประจำนะฮะโอ้โห

ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายของทหารเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ไปรอฮะไปถามถึงกิจกรรมวิ่งไล่ลุง
ขออภัยคือวันอาทิตย์ที่ สิบสอง นะครับมกราคมนะ ฮะ ค่ะ ใช่
โดยบิ๊กแดงบอกว่าขอให้ทุกคนมาวิ่งแต่ไม่ใช่ไปวิ่งไล่ลุงนะ
มาวิ่งในเชิงสร้างสรรค์กันจะดีกว่า
เพราะคนบางกลุ่มชอบวิ่งแบบมีนัยยะแอบแฝงทางการเมือง
ก็คือวิกฤตที่มีบางคนอยู่เบื้องหลังออกมาสู้เองไม่ได้
สร้างตัวแทนมาสู้กับภาครัฐ คุณผู้ชมฟังเสียงบิ๊กแดงหน่อยนะครับ ทำให้สถานการณ์ของประเทศนั้น ต่างชาติก็ไม่ได้มามองดีนะครับว่าเอ๊ะทำไมเรามีเลือกตั้งแล้วเรามีอะไรแล้วมันยังเป็นอย่างนี้อยู่นะก็ไป มันมีมัน มีหลายหลายอย่างแม้กระทั่งเรื่องสามฉบับคนที่อยู่เบื้องหลังนี่อยู่ภาย อยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ
ก็มี proxy นะครับ ก็ ผม ก็พูดพูดแบบหลักวิชาการนะครับ
ไม่ได้พูดถึง สถานการณ์ใดสถานการณ์หนึ่ง
ไม่ได้กล่าวถึงชื่อใครนะครับ
แต่ก็พูดเป็นเรื่องให้ไปคิดกัน

คนตอนนี้หรือเปล่าครับ มัน
นะขอบคุณ ไล่ลุง คนเยอะเลย แล้ว ที่เขาวิ่งไล่ลุงกันนี่ยังไงคะ

แดงพูดแบบนี้คุณคิดว่าจะมีคนเข้ามาต้านบิ๊กแดงไหม?
ก็ต้องมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับตอนนี้นะครับ
คณะกรรมการแนวร่วมสมาพันธ์ผู้จัดงานวิ่งไล่ลุง
เพื่อประโยชน์ประชาธิปไตยไทยและสิทธิมนุษยชนแห่งประเทศไทย
อันนี้ชื่อเต็มนะชื่อย่อก็คือวิ่งไล่ลุงนี่แหละครับ
ก็ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่บิ๊กแดงออกมาพูด
บอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลังในการจัดกิจกรรมวิ่งไล่ลุง
โดยบอกว่าไม่มีใครอยู่เบื้องหลังมีประชาชนเท่านั้นที่สนับสนุน
และคิดเห็นไปในทางเดียวกันเป็นกำลังใจในการต่อสู้สิ่งเดียวกันเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้นะครับพยายามที่จะรวบรวมคน
แล้วก็เปิดให้ลงทะเบียนรอบสองในวันที่ยี่สิบธันวาคม
ตั้งเป้าให้คนมาวิ่งกัน
กี่คนรู้ไหมคุณ เก้าพัน คนโอ้เกือบหมื่นคนนะครับ กี่คนคะ
ส่วนพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เมื่อวานเปิดธรรมเนียบรัฐบาลต้อนรับสองนักกีฬาทีมชาติไทย
แล้วก็มีการเปิดเผยว่าเตรียมสั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
เดินหน้าทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
เช่นวิ่งเทรลวิ่งเพื่อแผ่นดิน
ที่ได้จัดไปแล้วครั้งหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี
และคิดว่าน่าจะมีการจัดขึ้นทุกเดือนในทุกพื้นที่นะครับ
ก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบนะ
กรณีผู้สิทธิ์ข่าวถามท่านวิ่งไล่ลุงวิ่งไล่ลุงเนี่ยจะจัดได้ไหม
พลเอกประยุทธ์ก็อะไรนะอะไรนะเหมือนไม่ได้ยินนะฮะ
แล้วก็ไม่ตอบคำถามเรื่องเกี่ยวกับกรณีการวิ่งไล่ลุงนะครับ